แต่อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะมาเตือนให้ระมัดระวังกันหน่อย
โดยเฉพาะใครที่ชอบสั่งซื้อสินค้าออนไลน์
อย่างดิฉันเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่สั่งบ่อยมาก
ใช่นะโทรกันมาทั้งวัน เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ เออใช่แต่ว่าอย่างนี้คุณผู้ชม
เรื่องที่จะมาเตือนเนี่ยเพราะว่ามีอดีตข้าราชการคนหนึ่งนะคะ
ในจังหวัดพังงานี่แหละคือเขาสั่งเครื่องตัดย่า
สั่งทางออนไลน์นะแล้วจ่ายตังค์ไปแล้ว

แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มามันไม่ได้เป็นเครื่องตัดย่า
แต่มันคืออะไรไปดูค่ะ
ช่วยดูหน่อยค่ะเปิดมาเจอแบบนี้บอกเลยว่าเข่าแทบสุด
นี่อะไรอะขวดน้ำเป็นน้ำเปล่าขนาดหนึ่งลิตรสองขวดนอนอยู่ในกล่อง
และนี่ค่ะที่ร้ายไปกว่านั้นคือนี่ เอกสารคู่มือเครื่องกรองน้ำ อะไร
เดี๋ยว เอกสารคู่มือเครื่องกองน้ำพร้อมกับน้ำสองขวด
ใช่ก็คือกรองน้ำมาให้แล้วประมาณนั้น

จริงมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสินค้าที่สั่งมาซื้อเลยค่ะ
เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นกับนางสุภาพรสุขศรีอายุหกสิบแปดปี
เป็นอดีตข้าราชการเกษียณอยู่ที่จังหวัดพัทธลุงนะ
คือปกติเนี่ยนะคะคือแกจะอยู่ในกรุงเทพ
แต่ว่าเนี่ยแกกลับบ้านมา คือตั้งใจว่าจะมาดูไร่ดูสวนที่บ้านนี่แหละ
กลับมาที่นี่ก็ต้องบอกว่าครั้งสองครั้งต่อเดือน
มาดูสวนมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกเอาไว้
คือล่าสุดน่ะเธอก็เลยตัดสินใจสั่งเครื่องตัดย่าแบบรถเข็นนะคะ
สั่งเครื่องตัดย่ารถเข็นในราคา สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
ราคาสูงอยู่นะสั่งมาทางออนไลน์ใช่ไหมคะ
แล้วก็เก็บเงินปลายทางแต่อย่างนี้คุณผู้ชม
เก็บเงินปลายทางเนี่ยบางทีมันแกะของดูไม่ได้นะ
ต้องจ่ายตังค์ก่อนแล้วค่อยแกะใช่ไหมคะ
จนกระทั่งของมาส่งถึงที่
ก็เนี่ยค่ะคนสวนก็เปิดเช็คของกันไปปรากฏว่าในกล่องอะ
ไม่มีเครื่องตัดย่าที่สั่งแล้วจ่ายตังค์ไปเลยค่ะ
จ่ายไปแล้วเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ เนี่ยแต่เปิดกล่องมาปรากฏว่า
พบเพียงขวดน้ำสองขวดแล้วก็คู่มือเครื่องกองน้ำ
อย่างที่บอกไปหลังจากนั้นนะคุณสุภาพรก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนให้คนสวนเก็บไว้ทั้งหมดเลยให้ครบเลย
แล้วเดินทางไปแจ้งความที่สพควนขนุน
เพื่อตั้งใจจะเอาผิดกับบริษัทที่สั่งซื้อสินค้านี้นะคะ
แล้วก็หลังจากนี้เขาจะเอาเรื่องเข้าร้องเรียนกับสคบด้วยนะ

แล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ฝากเอาไว้เป็นอุทาหรณ์เลยสำหรับใครที่ชอบสั่งซื้อของออนไลน์
เช็คดีนะคะดูรีวิวสินค้าก่อนว่าสินค้าที่เราจะซื้อเนี่ย
มันมีคุณภาพเพียงพอไหมรีวิวผู้ใช้ผู้ซื้อเนี่ยเขาจะคอมเมนต์บอกกันอยู่แล้วแล้วสินค้าน่าเชื่อถือไหมแล้วเราสั่งไปเราจะได้รับของจริงไหมจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็คือต้องตรวจสอบความน่าเชื่อ
ของร้านที่เราจะซื้อก่อนด้วยเพื่อความสบายใจ
แต่บอกอีกมุมนึงแล้วกันเผื่อคนที่เขาเป็นคนขายน่ะ

ก็เอาสินค้าตัวจริงไปให้เขานะ
ไม่เป็นไรใช่ถ้าเกิดว่าคุณส่งพลาดคุณก็ไปแก้ไขปรับปรุงกันได้นะ